ส่วนเหตุการณ์นี้เป็นอุบัติเหตุสลดเกิดขึ้นที่จังหวัดสุรินทร์
เสียชีวิตสองศพและคนที่เสียชีวิตเป็นเด็ก
พี่ชายเนี่ยสิบสองน้องสาวอายุเจ็ดขวบขี่รถจักรยานยนต์มาด้วยกัน
เหตุการณ์มันเป็นแบบนี้ค่ะรถกระบะขับมาเร็ว
พุ่งชนรถจักรยานยนต์ก่อนแล้วก็พุ่งไปชนรถจักรยานยนต์พ่วงข้าง
หลังจากนั้นขี่ขับหนีหายไปเลยไม่ลงมาช่วยไม่อะไรเลยนะคะ
ไปดื่มเหล้าต่อแล้วเนี่ยเด็กเสียชีวิตไปสองศพเลยอะค่ะ
นี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นริมถนนสายบ้านโคกยาวบ้านสะแก้วนะคะ
ที่อำเภอพนมดงรักจังหวัดสุรินนี่คือภาพจากกล้องวงจรปิด
สองพี่น้องขี่รถจักรยานยนต์มาด้วยกันคนพี่เป็นเด็กผู้ชายอายุสิบสอง
คนน้องก็คือเด็กหญิงอายุเพิ่งเจ็ดขวบ กระบะเหมือนกับขับมาค่อนข้างเร็วนะคะ ครับ
ชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์รีบไปช่วย แต่อย่างที่มิ้วบอกคุณผู้ชม
กระบะไม่จอดลงมาดู ไม่มาช่วย หนีไปเลย ครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นห้าโมงเย็นเมื่อวานนี้ค่ะ
ตำรวจไปตรวจสอบเสียชีวิตสองศพนะคะอยู่กลางถนนเลย
เด็กผู้หญิงเจ็ดขวบเด็กผู้ชายสิบสองเป็นพี่น้องกัน
คือน้องทั้งคู่เนี่ยกำลังขี่รถจักรยานยนต์ไปหาคุณตาที่ทุ่งนา
ส่วนรถจักรยานยนต์พ่วงข้างอะค่ะคนขับเขาบาดเจ็บเล็กน้อย

หลังเกิดเหตุตำรวจบอกว่าตรวจสอบแล้ว
รถกระบะคันที่ไปชนเนี่ยหนีไป
ทางบ้านสะแก้วก็ตามไปนะคะ
เพื่อไปสกัดจับไปจับได้ที่บ้าน

กระบะที่ชนเด็กตายไปสองศพอะ
ขับหนีไปบ้านแล้วไปดื่มเหล้า

ไม่รู้ร้อนรู้หนาวทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น

ทีมข่าวก็เลยไปงานศพของน้องที่เสียชีวิตทั้งสองศพนะคะตั้งบำเพ็ญกุศลในบ้านที่ตำบลโคกกลางอำเภอพนมดงรักบรรยากาศเศร้ามาก
คุณแม่ของน้องคือนางวันนาค่ะคุณแม่เนี่ยกอดรูปถ่ายของลูกร้องไห้ไม่หยุด

จะไปเอาของที่สวนบ้านคุณตา
อยู่ห่างออกไปสองกิโล
น้องแตงกวาอายุเจ็ดขวบก็คือเป็นน้องสาว
ขอไปกับพี่ชายด้วยเขาสนิทกันเขาขอไปด้วย
มารู้อีกทีก็คือลูกทั้งสองคนถูกรถชน
จนเสียชีวิตแม่บอกเสียใจมากจริงๆค่ะ นายปลวยอายุหกสิบห้าปี เสียใจหนักไม่แพ้กัน
วันเกิดเหตุเนี่ยรีบมาดูหลานนะคะกอดศพร้องไห้เลย
นี่คือคุณตาค่ะคุณตาของเด็กทั้งคู่

ก็เลยยิ่งเศร้าเนี่ยกอดศพอยู่แบบนี้ค่ะ

โอ้โหคุณตาบอกเลยว่าน้องทั้งคู่เป็นเด็กที่น่ารักมาก
น้องตังเลิกเรียนมาช่วยคุณตาทำงานตลอดนะ
แล้วนอนกับคุณตาตลอดเลย
วันเกิดเหตุแถวบ้านมีร้านหมึกย่าง
ก็เอาเงินให้หลานไปร้อยยี่สิบให้ไปซื้อหมึกมากิน
ไม่คิดเลยว่าหลานทั้งคู่จะจากไปเร็วขนาดนี้
แล้วที่เจ็บใจก็คือไอ้เจ้าคนขับรถกระบะ
ทำไมก็ต้องรู้สิว่าชนคนรู้ทั้งรู้
ไม่หยุดไม่มาช่วยเลยไม่จอดลงมาดูเลย
ชนแล้ว ทำไมไม่ไม่ดูหลานผมไม่ว่าเจ็บหนักแค่ไหนก็ให้ดูด้วยทำไมมันหนีไป
นี่ไปถึงโรงพัก กลับมาถึงบ้านกินเหล้าเฉย
ทีนี้ค่ะเราได้คุยกับเจ้าของภาพในกล้องวงจรปิดนะคะ
นางปรานีนางปรานีเล่าให้ฟังว่า
รถจักรยานยนต์พ่วงข้างที่ถูกชน ลูกชายเธอเอง
แต่เจ็บเล็กน้อย วันเกิดเหตุได้ยินเสียงชนดังสนั่นอยู่ด้านหน้า ครับ
รีบออกมาดูแล้วก็เอากล้องวงจรปิดเนี่ยค่ะ
รีบเอาไปให้ตำรวจเพื่อเป็นหลักฐาน
ในการตามตัวคนขับรถกระบะมาดำเนินคดี
ออกมาจากหมู่บ้านฉันว่าโอ้ใครขับเครื่องบินมาเนาะทำไมเสียงดังแท้จนได้พูดอย่างนี้น่ะทีนี้พอมาก็ได้ยินเสียงตู้ม ตู้มครั้งหนึ่งก็ตู้มรอบสอง ก็ว่าโอ้ต้องชนอะไรแน่ๆก็บอกลูกให้วิ่งไปดูซิพอไปหลานวิ่งไปก็ยายอย่าออกมา
ยายอย่าออกมาก็คิดว่าเป็นตาคนในบ้านเนอะยายก็
ลังวิ่งไป รถนั้นเขาไม่จอดดูเลย
พอชนแล้ววิ่งไปประมาณห้าร้อยเมตรเขาก็หยุด

คุณผู้ชมคะผู้สื่อข่าวของเราให้ข้อมูลมาว่า
แล้วเจอตัวคนขับรถกระบะที่ขับหนีกลับบ้านไปดื่มเหล้าต่อ
เจอตัวแล้วนะแต่ยังไม่ได้มีการแจ้งข้อหาอะไร
ตำรวจสพพนมดงรักอะค่ะทำไมยังไม่แจ้งข้อหา
คือตำรวจบอกว่าต้องรอผลตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล
ของตัวคนขับรถกระบะก่อนเขาตรวจเลือด ครับ
ต้องให้โรงพยาบาลแจ้งผลมาก่อนถึงจะสามารถแจ้งข้อหา
ดำเนินคดีตามขั้นตอนของกฎหมายได้
ทางครอบครัวของผู้เสียชีวิตเขาก็ ฝากตำรวจหน่อย
ให้ตามเรื่องให้หน่อยกลัวว่าจะไม่ได้รับความเป็นธรรม
ก็อยากให้ดำเนินคดีกับผู้ที่ก่อเหตุ
แล้วก็ต้องรับผิดชอบชดใช้ความเสียหายด้วยนะคะ
น้ำตาแม่น้ำตาคนในครอบครัวเสียใจด้วยนะครับ